ยังอยู่ที่เรื่องของการทำนาค่ะ
พูดถึงเกี่ยวกับการลงแขกเป็นอีกหนึ่งประเพณีโบราณนะคะ
ที่จะให้ชาวนานั้นมาช่วยกันลงแขกทำนาในหมู่บ้านนะคะ

มีการฟื้นฟูประเพณีเกี่ยวข้าวแบบนี้กันค่ะ
กลุ่มเกษตรกรนะคะกว่าสามร้อยคนนะคะ
ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีลงแขกเกี่ยวข้าวในงานคนจาก สิบแปด ตำบลในอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานี
ก็ช่วยกันลงแขกเกี่ยวข้าวอย่างสนุกสนานภายในศูนย์การเรียนรู้ตำบลป่าศรีค่ะ
หลังจากมีการแบ่งกลุ่มเพื่อที่จะรับความรู้จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิที่ศูนย์การเรียนรู้ตำบลป่าศรีเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็
ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าการเกษตรค่ะ โดยเกษตรกรจะได้รับความรู้จากวิทยากรแบบนี้นะคะ สี่ ฐานด้วยกัน
ฐานแรกก็คือการเตรียมดินสำคัญมากนะคะ
ฐานการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ฐานการทำปุ๋ยหมัก
และฐานการป้องกันกำจัดศัตรูข้าวค่ะ
ก็เป็นสี่ฐานที่สำคัญมากนะคะสำหรับงานเกษตรนะคะ
ถือว่าเป็นโครงการที่สำนักงานเกษตรอำเภอยะหริ่ง
ร่วมกับหน่วยงานต่างในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรจังหวัดปัตตานี
จัดให้กับเกษตรกรหวังให้เกษตรกรนำความรู้ทั้งสี่ฐานนะคะ
ไปเพิ่มผลผลิตสินค้าเกษตรลดรายจ่ายจากยาฆ่าแมลงปุ๋ย
แล้วก็จะเป็นการเพิ่มรายได้จากอาชีพเสริมหลังฤดูธรรมนาด้วยค่ะ
งานนี้นะคะคุณสารสกาญจนพงศ์ในอำเภอยะริงเป็นประธานเปิดงาน
พร้อมด้วยนายอำนวยฤทธิ์ชัยเกษตรจังหวัดปัตตานีค่ะ
ซึ่งทางเกษตรจังหวัดปัตตานีบอกว่า
ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีมีพื้นที่นาข้าว เก้าหมื่น ไร่นะคะ มีการส่งเสริมประสิทธิภาพการผลิตด้วยการลดต้นทุนการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับพื้นที่
ศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรที่มีอยู่ในจังหวัดจำนวน สี่ ศูนย์ด้วยกันค่ะ
ก็รวมตัวกันรับความรู้สี่ฐานนะคะ
ซึ่งจะเป็นการลดต้นทุนการทำการเกษตรต่างนะคะ
แล้วก็ร่วมกันลงแขกเกี่ยวข้าว
สนุกสนานนะคะเห็นภาพเมื่อกี้บางคนเกี่ยวข้าวไปด้วยเต้นไปด้วย

ช่วงลงแขกเขาจะมีแบบนี้มีเพลงมีอะไรมาช่วย
ทำให้ชาวบ้านมีความสุขแล้วก็สมัครสมาธิสามัคคี
ปัจจุบันไม่ค่อยเห็นการลงแขกร่วมกันแล้ว
เพราะว่าบางคนก็มีอุปกรณ์มีรถไถมีอะไรต่าง
จ้างคนมาทำไม่ค่อยได้คุยกัน
นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตของชาวบ้านเขานะฮะ